คดีที่ อดีตภรรยาพาสามีใหม่บุกเข้าไปที่ห้องของอดีตสามี
แล้วก็เขาก็แทงกัน
จนอดีตสามีก็เสียชีวิตไปนะครับ
วันนี้นะฮะตำรวจนำตัวผู้ต้องหาสามคน
ก็คือตัวของสามีใหม่อดีตภรรยาแล้วก็เพื่อนของสามีใหม่เนี่ย

นายวีรพงศ์สถิตธรรมศาลหรือว่านายยุ่นอายุสามสิบสองปี
เป็นสามีใหม่ของนางสาวอุมาพรนวลเอี่ยมหรือเจนอายุยี่สิบห้าปี
แล้วก็มีเพื่อนของนายวิรพงศ์อีกคนนึง
ชื่อว่านายฉัดชัยยอดแสงสีหรือในนัทอายุสามสิบปี

นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ทั้งสามถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
หลังจากก่อเหตุบุกไปที่บ้านพักที่บางบัวทองนนทบุรี
แล้วก็ไปแทงเขาตายผู้ตายชื่อนายนัทธพงศ์พุ่มเปียนะครับ
ระหว่างทางที่ตำรวจนำตัวจะไปฝากขังเนี่ย
นางสาวอุมาพรกับนายวิรพงศ์หรือว่านายยุ่น
ได้ตะโกนบอกกับผู้สื่อข่าวนะฮะที่มาทำข่าว
บอกว่าขอความเป็นธรรมหน่อย
บอกว่าอย่าไปเขียนข่าวอย่างนั้นนะครับ
เรื่องมันไม่ได้เป็นอย่างที่ออกมาไม่ใช่เรื่องจริง
พวกเขาเนี่ยถูกใส่ร้ายขอให้ไปสืบกันให้ดี

นางสาวอุมาพรเนี่ยบอกว่าสามีเก่านี่แหละนายนัทพงศ์นี่แหละ
เป็นฝ่ายที่ทำร้ายเธอประจำเลย
วันเกิดเหตุแค่ต้องการเข้าไปเอาโทรศัพท์เท่านั้น

เหมือนกับเขาก็จะพยายามให้นักข่าวเห็นหน้าของเขา
เห็นร่องรอยว่าเขาถูกทำร้ายก่อน
ชี้ให้ดูบอกดูที่หน้าสินี่เดี๋ยว
ผู้ชมลองฟังดูนะฮะ
เขาทำร้ายก่อนคนตายอะ รู้ค่ะ ก็ตามตามที่ให้การไปแล้วอะขอความเป็นธรรมด้วย
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ ค่ะ ดูการกระทำของคนตายไปสืบ
กันมาก่อนไม่ใช่พูดอย่างนี้ คนตายทำอะไรหนูไว้มีใครรู้ไหม ขอขอความเป็นธรรมด้วยพี่ เพราะทุกอย่าง
ไม่ใช่เรื่องจริงพี่ ใส่ร้ายครับ คนชื่อยุ่นไม่ได้แทงเขาไม่ได้มีเจตนา
เสียงของผู้ชายที่ตะโกนออกมาขอความเป็นธรรมด้วยพี่
นี่คือเสียงในยุ่นนะฮะสามีใหม่ของนางสาวอุมาพร
คือในยุ่นกับนางสาวอุมาพรเนี่ยบอกว่าในนัทเป็นคนแทง
แต่ว่าการสืบสวนเชิงลึกก็ต้องขยายผลกันต่อนะฮะ
ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ส่วนที่วัด วิมุตยารามทีมข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้
ไปที่งานชาปนกิจศพของนายนัทพงศ์นะฮะ
นี่คือลูกชายนะครับ ก็บวชหน้าไฟให้กับพ่อนะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้านะครับก็บวชเนรให้พ่อนะฮะ
สำหรับลูกชายวัยเก้าขวบนะครับ พี่สาวของผู้ตายบอกว่า
หลังจากน้องเสียชีวิตตอนนี้ยังโกรธแค้นอยู่ที่ฝ่ายอดีตภรรยา
พาสามีใหม่กับพวก มาแทงน้องจนเสียชีวิตอยากถามว่า มันมีเรื่องโกรธแค้นอะไร
ถึงต้องฆ่ากันขนาดนี้นะฮะถึงจะจับตัวคนร้ายได้แล้ว
ยังอยากให้ได้รับโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิต
ที่ผู้ต้องหาเรียกร้องขอความยุติธรรมผ่านสื่อมวลชนมาเนี่ย
ญาติของผู้ตายบอกว่า คือจะพูดอะไรก็พูดได้
เพราะว่าคนตายเขาตายไปแล้วเขาไม่สามารถมาพูดตอบโต้อะไรด้วยได้

ตอนที่ว่าพาพระกลับมาเชิญวิญญาณกลับมานี่นะ
เดี๋ยวจะ ไปสพอ ทางป้าที่นั่งอยู่ข้างก็พูดขึ้นมาว่า
จะไปดูหน้าเมียรอบแรกเราก็ยังไม่แบบยังไม่ได้คิดอะไร
พอนั้นหันไปอีกรอบพอเขาพูดมาอีกรอบนึงว่าจะไปดูหน้าเมีย
นี่ก็หันไปอ้าวนัทนี่ไม่ใช่ป้าเราก็ หันไปมองแล้ว
เราก็บอกไม่ไปไม่ให้ไปไปวัดไปวัดหนู
นัทต้องไปวัดนะอย่าไปเลยเดี๋ยวไปดูให้
ก็คงจะบอกเขาเรื่องเดียวนั่นแหละคือเรื่องหลานเพราะว่าเขารักลูก มาก
นี่ยังไงนี่ก็ไม่ทิ้งหลานเพราะเราก็เลี้ยงมา
ยังไงก็ไม่ทิ้งหลานแน่นอน
นี่พี่สาวเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้ที่เราเห็นคุณป้า
ตอนที่มีลักษณะเหมือนกับผู้ตายมาเข้าร่างอะนะตอนที่ไปเชิญดวงวิญญาณ
นั่งรถกลับไปเนี่ยระหว่างทางเนี่ยอยู่ดีป้ายังพูดว่าจะไปดูหน้าเมียไปดู
บอกว่าตอนนี้ก็ถือว่าลูกชายไปสบายแล้วตอนเปิดโรงศพก่อนเผา
ก็เห็นลูกชายนอนยิ้มอยู่คิดว่าคงจะรับรู้ทุกสิ่งที่ทำให้ได้
แล้วแม่ทำให้ตอนนี้ก็สบายใจที่จับคนร้ายได้แล้วแต่ยังโกรธแค้นอยู่นะฮะ
แล้วสภาพเหมือนคนปกติไม่เหมือนคนตายเราดีใจแล้วแค่นี้
แสดงว่าลูกเรารับรู้ในสิ่งที่เราทำให้
แม่ก็อยากจะรู้ว่าผลคดีจะออกมาเป็นยังไงอะไรยังไง
แต่ว่าแม่ก็ไม่ประทับใจตรงที่ว่า
ทำไมถึงไม่พาไปทำแผนแล้วก็ไม่พาให้คน
ที่ทำลูกแม่มาขอขมาลูกแม่ด้วย
ไม่มีใครเลย ต้องเป็น
เขาต้องเป็นตัวที่ว่านำพาเข้าไป
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเขาไม่พาเข้าไปไม่หลอกล่อให้นัดเปิดประตู
นัทก็จะไม่โดนพวกนั้นฆ่าหรอก